กันที่นักแสดงดาวรุ่งหน้าใสกิ๊กนะคะ
ความสามารถเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วนะคะ

นะคุณผู้ชมจะบอกว่าเขาเนี่ยวันเกิดเขาที่ผ่านมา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

นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวก็ได้เผยถึงประเด็นข่าวเช้าของกัปตันชลธรค่ะเพื่อนนักแสดงร่วมสังกัดนาดาวด้วยกันนี่แหละว่าหลังจากที่มีกระแสข่าวนะคะก็ทำให้นักแสดงในค่ายนั้นต้องระวังตัวมากขึ้นแต่ก็ไม่ถึงกับเอาเรื่องนี้มากดดันตัวเองนะคะ กดดันไหมเหรอครับก็ ก็ไม่ไม่ไม่ได้กดดันนะครับผมก็ สำหรับ กัปตันก็ พออย่างเงี้ยครับเขาก็กำลัง
ถ่ายอยู่อย่างนี้ครับเขาก็ต้องแบบมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบเขาก็ทำเต็มที่เราก็เต็มที่กับทุกงานอยู่แล้ว
ผู้ใหญ่ก็คอยเตือนอยู่เสมออยู่แล้วครับว่าเราต้องดูแลตัวเอง
ทำอะไรแล้วก็แบบทำสิ่งที่แบบไม่เรียกว่าไม่ผิดกฎหมายอะไรอย่างนี้ครับก็
ก็ทำผมพวกผมก็ทำตาม
เออนะคะก็ยืนยันทำหน้าที่ของตัวเองก่อนละกันนะคะ

ใช่ยังไม่รีบมีแฟนนะจ๊ะดีจ้ะคุณกวีอย่างนี้ชอบเลย